เรายังคงติดตามการเดินหน้าปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดน่านนะคะ
ของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันอาทิตย์นี้ สิบเก้า มิถุนายน
ในวันอาทิตย์ที่จะถึงอาทิตย์หน้านะคะ
ซึ่งไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่ทางโจอี้บอยนายอภิษฎ
โอภาษเอี่ยมลิขิตนักร้องชื่อดัง
ก็ไปร่วมปลูกป่าในพื้นที่จังหวัดน่านเมื่อวานนี้
ก็สวมใส่เสื้อสีเหลืองด้วยเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนช่วงบ่ายพลตรีชัยนรงค์แก้วกล้า

ก็ได้นำตัวแทนหน่วยงานราชการนักเรียนนักศึกษาประชาชนชาวน่านทุกหมู่เหล่า
กว่า สองพัน คนอย่างที่บอกว่าใส่เสื้อสีเหลืองกัน
แล้วก็เปิดโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวจังหวัดน่าน
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี

และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษานะคะ
ด้านโจอี้บอยก็เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ
ให้ไปร่วมโครงการเวิร์คชอปปฐมนิเทศ
กับปลูกเลยที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นั่นเองค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมงานกับท่านผู้ว่านะครับที่น่านนะครับ

แล้วก็มาร่วมกับชาวบ้านเต็มไปหมดเลยครับผมนะครับ
วันที่ สิบเก้า นี้นะครับมิถุนายนจะมี โครงการเวิร์กช็อปของทางปลูกเลยนะครับ
ชื่อว่าปฐมนิเทศนะครับที่หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์นะครับ

ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีชาวบ้านร่วมกันปลูกต้นไม้
ในเนื้อที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่
ที่บ้านน่านมั่นคงหมู่เจ็ดตำบลป่าแลวหลวงอำเภอสันติสุข
แล้วก็ใช้หนังสติ๊กยิงพันไม้เข้าไปในป่าที่คนเข้าไม่ถึงด้วยนะคะ
เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ได้เจริญเติบโตเอง
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ติดตามความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ